งามที่มีจิตใจมูเตลูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ดิฉันกำลังพูดถึงน้องบิ้นสิรีธร

คือก่อนที่น้องเนี่ยจะมีละคร
น้องได้ไปบนบานสารกล่าวไปขอกับหลวงพ่อโสธรมา

แล้วปรากฏว่าได้ดั่งตั้งใจจริงคุณผู้ชม

ว่าก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการการแสดงเนี่ยเธอมีความฝันว่าอยากจะร่วมงานกับหนุ่มก๊อตจิรายุ
เนี่ยหนุ่มคนนี้เพราะว่าชื่นชอบผลงานมาตั้งแต่เล่นเป็นพ่อเดือในละครเรื่องบุภเพสันนิวาสภาคก่อน
แล้วไปไปมามาปรากฏว่าละครเรื่องใหม่น้องบินได้ประกบคู่กับหนุ่มก๊อตจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ชอบใครแล้วเราต้องล็อกเป้าแล้วไปขอ ใช่ต้องไปขอแบบนี้เลยค่ะยิ่งไปกว่านั้นคุณ
ตอนที่สาวบิ้นไปไหว้ขอหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซาเนี่ยก็ยังขอให้ผลงานการแสดงของเธอ
ดนจิตดนใจแฟนทุกคน โดยสาวบิ้นเนี่ยยังเปิดใจถึงเรื่องนี้ให้เราได้ฟังด้วย
เรื่องราวมันเป็นยังไงลองไปฟังดูค่ะ
มินไหว้หลวงพ่อโสธรเป็นเป็นพระประจำครอบครัวเลยค่ะ
หนูจะสวดมนต์ตั้งใจมากหนูก็จะมองป้ายแล้วหนูก็จะแบบ
ขอให้คนรักหนูในฐานะนักแสดงนะคะได้เรตติ้งสูงสุดในปีนี้เลย

จริงบินเคยมี mission ว่าบินอยากเล่นกับพี่ก๊อตจิรายุ
เพราะว่าเขาคือท็อปเรื่องการแสดง
นี่นี่ไงท็อปเรื่องการแสดง
แล้วได้ประกบคู่กันจริงคุณผู้ชมค่ะคือ

ขอให้ได้เล่นละครอะไรอย่างนี้
แต่ขอแล้วขอเล่นกับก๊อตจิรายุแล้วได้อะคุณผู้ชม

เวลาไปไหว้พระแล้วแบบขอให้เจอคุณขวัญ

กลัวเสร็จแล้วต้องไปทำบุญสามวัดอะดิไม่เอา
เนี่ยที่เขาบอกไงอยากจะเป็นวาสนาให้เขาเป็นไม่ได้
ได้แค่คู่เวรคู่กรรมว้ายนะคะ
พูดถึงในติ๊กต๊อกพี่วันรับทำลูกปัดบอกว่านี่เลยเรือนขวัญ
ชุดเหมือนพรมลิขิตเลยเหมือนสบายไหม
ผมสบายมาแต่ไกลกล้าวผมด้วยไง
เดี๋ยวคราวหน้านี่เลยใส่ตะเบงมาแต่เล่นอีกเรื่องหนึ่งนะ
บางละจันบางละจันบางละจันเนี่ย
ลุคเธอได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่